เที่ยงคืนกว่าเมื่อคืนนี้กันซะหน่อยนะครับ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่กำลังจะทำทางกำลังจะซ่อมถนน
ปรากฏว่ามีรถเก๋งคันหนึ่งนะ
ขับเข้ามาพุ่งชนนะครับ
จนเหตุการณ์นี้นะครับก็มีผู้บาดเจ็บนะฮะ
นี่ครับเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเที่ยงคืนครึ่ง
เมื่อคืนนี้บนทางพิเศษเฉลิมมหานคร
ฝั่งขาเข้าจากบางนาเลยด่านท่าเรือประมาณหนึ่งกิโลเมตร
คุณผู้ชมเห็นรถซูซูกิสวิปสีขาวทะเบียนหนึ่ง
ขอไข่กไก่แปดเจ็ดสามศูนย์กรุงเทพมหานครไหมฮะ

คุณด้านหน้าพังยับเยินเลยนะฮะ

นี่ฮะตรงช่องทางเดินรถฝั่งซ้ายสุด
ก่อนถึงทางแยกไปดาวคนองและดินแดงประมาณสามร้อยเมตร
โดยรถยนต์ซูซูกิสวิปสีขาวคันนี้นะครับ
ซึ่งเป็นรถบรรทุกหกล้อที่ขนเจ้าหน้าที่
เพื่อมาซ่อมถนนตรงนี้นะครับ
แล้วก็มีการวางป้ายบอกสัญญาณการก่อสร้าง
ไว้ล่วงหน้าไว้เตือนผู้ขับขี่แล้ว
ป้ายถูกชนล้มระเนรนาศเลยนะครับ

คนขับคือนายฉัดชัยบ้านมหิงนะครับ
หรือว่าชัดชายแฮมินตันอายุ สี่สิบสาม ปี
เป็นชาวจังหวัดนครนายกก็ได้รับบาดเจ็บแล้วครับ

ข้อมือขวาหักผิดรูปนะครับ
แล้วท้ายที่สุดคุณผู้ชายคนนี้เสียชีวิต

เพราะว่าโอ้โหพุ่งแล้วก็เสียบเข้าไป
ท้ายรถหกล้ออย่างแรงนะฮะ
ตำรวจสอบสวนนายสอนพัฒน์มีลือการอายุ ยี่สิบเก้า ปี

เป็นพนักงานของบริษัทผู้รับเหมา
ปรับสภาพพื้นผิวการจราจรบนทางด่วน

บอกว่าเขาได้นำรถบรรทุกอุปกรณ์

ตั้งแต่ช่วงสี่ทุ่มที่ผ่านมานะครับ
ระหว่างทำงานตรงนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ประมาณสิบห้าคน
มีเครื่องจักรแล้วก็วางป้ายไฟสัญญาณเตือนผู้ใช้ทาง
เบี่ยงรถออกแล้วเพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะครับ
ก็ปฏิบัติตามกฎตามระเบียบทุกประการเลย
อันนี้ในฝ่ายของช่างเขาบอกมานะครับ
แต่ขณะที่ตัวเขาเองยืนเก็บของอยู่ท้ายรถหกล้อ

รถคันเกิดเหตุวิ่งเร็วครับวิ่งจากเลนขวาสุด
เบี่ยงมาที่เลนซ้ายสุดแบบไม่แตะเบรก
ลักษณะเหมือนคนขับหลับใน

ตัวเขาเองที่อยู่ท้ายรถบรรทุกหกล้อต้องกระโดดหนีตายแล้วครับ
ก่อนจะพุ่งชนท้ายรถบรรทุกอย่างแรง
ชนะสูตรที่โรงพยาบาลจุลาลงกรนะครับ
ก็ต้องมีการติดต่อญาติให้มารับศพต่อไป

พังหมดเลยด้านหน้ายุบหมดเลยนะครับ
ก็ต้องเตือนภัยให้คุณผู้ชมขับขี่ด้วยความระมัดระวัง
บริเวณที่เขามีการซ่อมทางอะไรแบบนี้นะฮะ